ข้อความที่อาจจะอ้างว่าเอ๊ะอาจจะมีหนังคนละม้วนกันเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เดี๋ยวเฟื่องจะพาคุณผู้ชมไปดูกระแสบนโลกโซเชียลว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ
เริ่มจากกระแสแรกเลยหลังจากที่มีข่าวนี้ออกไปโอ้โหหน้าเพจอย่างเป็นทางการของแม่ประนอมเนี่ย
ถล่มกันเละเลย คือปกติเวลาแฟนเพจอะไรแบบนี้เขาก็จะมีการให้รีวิวดาว ผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยรีวิวจาก ห้า ดาว ตกไปอยู่เหลือประมาณ หนึ่ง ดาวเท่านั้นเอง เพราะทุกคนไปให้ หนึ่ง ดาวพร้อมกับคอมเมนต์ว่าต่างๆ นานา รู้หรือเปล่านี่อกตัญญูจะไม่อุดหนุนน้ำพริกนู่นนี่นั่นนะคะ
ขณะที่บางส่วนก็เรียกร้องให้ฝ่ายนายนางสิริพรเนี่ยลูกสาวคนโตออกมาพูดความจริงค่ะ
มีความเห็นอีกมุมหนึ่งจากพนักงานของบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัดนะคะ ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความให้กำลังใจฝ่ายนางสิริพรค่ะ
บอกว่านางสิริพรหรือว่าลูกสาวคนโตเนี่ยแล้วก็สามีเป็นคนดี มีเมตตา ซึ่งข่าวที่สื่อต่างๆนำเสนอขัดกับนิสัยใจคอส่วนตัวของทั้งสองมาก
จึงอยากให้ทุกคนรอฟังความเห็นจากทั้งสองด้านก่อนที่จะตำหนิกันนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีกระแสข่าวลือกรณีการฟ้องร้องที่เกิดขึ้น โดยอ้างว่าลูกสาวคนโตเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะฮุบกิจการของครอบครัว เพียงแต่ต้องการปกป้องกิจการน้ำพริกเอาไว้ สืบทอดต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน
จากก่อนหน้านี้บีดาได้สั่งเสียเอาไว้ว่าให้เป็นผู้ดูแล
คือโพสต์นี้เนี่ยเขาคล้ายๆเขียนเป็นการเปรียบเปรยเขียนเหมือนเป็นนิยายประมาณหนึ่งบอกว่าบ้านข้างบ้านผมขายน้ำพริกนู่นนี่นั่นแต่ว่าโยงไปโยงมาแล้วก็ได้ใจความว่าน่าจะหมายถึงน้ำพริกเผาแม่ประนอมนะคะ คนก็รีทวีตกันล้นหลามเลยแล้วก็บอกว่านี่ไงปูเสือรอเห็นไหมว่าอย่าออกตัวแรงเดี๋ยวอาจจะเป็นหนังคนละม้วนรอฟังความทั้งสองข้างก่อน นะคะ อืมเมื่อ สักครู่นี้มีตัวอักษรเขียนด้วยว่าติดตามตอนต่อไป เป็นภาษาญี่ปุ่น เออ เอ่อซูซูคู ใช่ไหม นะคะสำหรับสถิติโลกออนไลน์นะคะ
นั้นต้องรอฟังทั้งสองฝ่ายว่าจะเป็นยังไงอืม ค่ะก็ต้องติดตามความคืบหน้าเรื่องของคดีนะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าศาลจะมีการไต่สวนกันอีกครั้งสำหรับคดีเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารโอนที่ดินไต่สวนวันที่สี่เมษายน
ส่วนคดีฟ้องแพ่งเรียกคืนทรัพย์สินมรดกจะมีการไต่สวนในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองคดี สองวันนะคะ